ไปดูเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุแปดขวบ
มีคนแชร์ในโซเชียลเยอะมาก
บอกว่าน้องป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพองเหมือนคุณวินัยไกรบุตรเลย

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยลูกฉันด้วยเถอะ
ไปดูสภาพน้องกันหน่อยเนี่ยครับ
ดูโอ้โหทั้งตัวเลยนะ

ให้น้ำเกลือเขาใช้น้ำเกลือล้างแผลให้กับน้องไอซ์

เป็นโรคผิวหนังมีตุ่มน้ำผู้พองทั้งตัว

เนี่ยฮะตรงกลางตัวไม่เป็นเนอะแต่แขนขาแล้วก็หลังเนี่ยเยอะมากเลย
พาไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นโรคผู้พองชนิดเป็นตุ่มน้ำ
บอกว่าสามเดือนก่อนน้องไอซ์มีตุ่มผู้พองขึ้นแล้วลามไปทั้งร่างกาย
พาไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ
ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศวินิจฉัยเบื้องต้น
พบว่าติดเชื้อแบคทีเรียเป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนัง

โรงพยาบาลไม่มีแพทย์เฉพาะทางทำได้ก็ส่งต่อไปยัง
สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี
ใช้สิทธิ์บัตรทองแต่มันมีค่าตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
เธอไม่มีเงินพอที่จะทำแบบนั้น
ก็เลยขอความช่วยเหลือจากฝ่ายสังคมสงเคราะห์
แต่สุดท้ายก็ไม่อนุมัติให้ไม่ช่วยเหลือเธอ

ก็เลยพาลูกรักษาตามอัตภาพที่บ้าน
แหละคุณผู้ชมไม่มีเงินนี่ไม่ยอมรักษา